ตัวเลขของเม็ดเงินที่มีการรายงานต่อเจ้าหน้าที่ทะเบียนของปทุมธานีครับคุณผู้ชมครับ
โดยมูลนิธิหลักๆสามแห่งด้วยกันนะครับ
ของวัดพระธรรมกายที่มีความเกี่ยวข้องมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน
วันนี้เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกัน
และอย่างที่บอกไว้ว่านี่เป็นข้อมูลที่มีการเปิดเผย
และมีการจดแจ้งตามกฎหมายของปี สองพันห้า
คุณผู้ชมครับหลักๆแล้วสามมูลนิธินั้น
หลักๆ ประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือ มูลนิธิธรรมกาย

และ สาม ก็คือมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับ
คือทั้ง สาม แห่งนี้มีมูลค่าของเงินรวมกันแล้วเนี่ย

นี่คือตัวเลขย้ำว่าของปี สองพันห้าร้อย
ที่มีการจดแจ้งต่อนายทะเบียนปฐุมธานีนะครับ
คราวนี้มาดูกันว่าแล้วแห่งไหนที่มากที่สุด
มูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนี่ย
มีฐานะการเงินมากที่สุด
ทุนสะสมรวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
ก็แบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
มีหนี้สินครับ สามร้อยสิบสาม ล้านบาท
เป็นเงินประกันผลงาน สามร้อยเจ็ด ล้านบาท
ภาษีเงินได้ที่หักหน้าที่จ่าย หก ล้านบาท

มาครับมูลนิธิตะวันธรรม
ฐานะการเงินเนี่ยรองลงมาจากมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์นะครับ
โดยทุนสะสมรวมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ก็จะแบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนหนึ่งล้านสี่แสนบาท
สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้านบาทนะครับ
มูลนิธิแห่งนี้ไม่มีหนี้สิน
และแห่งสุดท้ายคือมูลนิธิธรรมกาย
ทุนสะสมรวม สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ก็แบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ยี่สิบหก ล้านบาท
สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สามร้อยสิบห้า ล้านบาท ไม่มีหนี้สินนะครับ
โดยข้อมูลงบการเงินของทั้ง สาม มูลนิธิแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณขณะนี้เองอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจาะลึกกันต่อว่า สาม แห่ง สาม มูลนิธินั้น
ตั้งขึ้นมาวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยเพื่ออะไร
แล้วดูไส้ในให้มากขึ้นว่าแต่ละแห่งนั้นมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง